คุณผู้ชมค่ะจากสาวสวยมาดูหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะคะ
ใครจะเข้าวงการไหนก็เข้าไป

วงการพระเครื่องเท่านั้นที่ต้องการ โอ้โหสุดยอด

ล่าสุดสัมภาษณ์มาเจ้าตัวนี้นะคะ
ขออัปเดตเลเวลแรง

เมื่อช่วงต้นปีนี่คือพระเครื่อง
ที่ไนกี้นี่ที่โดนเขาเช่ามาบูชา
ใส่มาให้พี่สื่อมวลชนดู

ปกติแต่ว่าล่าสุดค่ะ

เจ้าตัวเรื่องพระเครื่องอีกครั้งคุณค่ะ

แหมคิดว่าไนกี้ท่าพระจันทร์

เดี๋ยวให้ดูกันนะฮะนี่นะฮะเอาภาพขึ้นมานะฮะ

ดูเอาเองนี่คือเช่ามาบูชา

อึ้งจริงเยอะมาก
หลายคนบอกว่าไนกี้อันนี้เรียกว่าคลังแสงหรือเปล่า
ไนกี้บอกว่าพี่ผมนี่นะเริ่มแรกแค่หลักสิบเอง
ทุกวันนี้นะฮะไม่ใช่แค่หลักพันแล้วนะ
แต่มันหลายพันองค์แล้วด้วยความใจรักคุณผู้ชม
แล้วมูลค่าเนี่ยนับรวมกันไนกี้บอกว่าประมาณเจ็ดหลักนะ
เจ้าตัวก็เล่าด้วยความที่ว่าเออหลงไหลชื่นชอบมาก
บางทีไปทำอะไรรู้ไหมแฝงตัวตามกลุ่มลายพระเครื่อง

เจอรุ่นไหนถูกใจเอฟค่ะ
กี้บอกเลยว่าแต่ละรุ่นนี่นะที่แพงมันก็มีหลายเหตุผลนะ
บางคนบอกเอ๊ะทำไมพระเครื่องสมัยนี้มันแพงเหลือเกิน
บางอย่างมันสร้างมาจำนวนจำกัด
สร้างครั้งสุดท้ายบ้างล่ะเกจิชื่อดังปลุกเสกมาบ้าง
รุ่นเนี่ยบูชาแล้วนำเงินไปต่อบุญสร้างวัดสร้างโบสถ์อะไรก็มีนะฮะ
เห็นแบบนี้แล้วเขาบอกว่าตัดใจไม่ได้จริง
จะเป็นยังไงไปฟังเซียนพระไนกี้กันเลยจ้า

แต่ว่าแค่อาจจะแค่คนที่สะสมครับชื่นชอบในวัตถุมงคลแล้วกันนะครับ
ตอนนั้นเราเคยเห็นไนกี้เอามาเยอะมากงานบวงสรวงอะตอนนั้นอะ
ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
ตอนนี้บอกเลยว่าเพิ่มขึ้นมากมายจริงๆ

ผมก็จะชอบเก็บเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองคำ
ที่แพงก็เพราะว่าบางรุ่นสร้างแค่เก้าเหรียญอย่างนี้
เราก็สู้มาเราก็สู้

สู้มาด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงที่ทำมาครับผม
ทุกวันนี้ก็ไปหมดกับผ้าเยอะมากครับ
แต่ก็สุขใจนะไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรอย่างนี้ครับ
ทำอะไรก็ได้สบายใจไม่ได้เดือดร้อนตัวเอง

ไหนก็ไหนแล้วมีพระเป็นคลังแสงขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
ปฏิหงปฏิหารเกิดขึ้นกับตัวบ้างหรือเปล่ายังไง

เราถ่ายละครใช่ไหมบางทีก็เกิดจะเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้
ก็อยู่ก็มีอะไรบางอย่างไม่รู้มาโดนใจ
สมมุติว่าผมติดอยู่สี่แยกไฟแดงมืดแล้วอยู่
ก็มีอะไรไม่รู้เหมือนกับว่าอยู่รถมันไม่ไป
อะพี่แล้วอีกแป๊บหนึ่งอะครับ ก็คือตู้มเลย
ตุ้มคือข้างหน้าข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุทันทีเลย
แล้วเราก็ตกใจว่าถ้าสมมุติ ถ้าเราออกไป ตรงนั้นก็คือเราเหรอ ถ้าเราออกไป
ใช่แล้วอยู่มันก็เป็นเรื่องปฏิหารแบบนี้ครับ
ที่เราไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่
แต่มันก็เกิดแบบนี้จริงๆกับกับชีวิตของไนกี้ครับ ไงเขาเจอมากับตัวไง